ท่านผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยผ่านร้อยวันมาแล้วนะฮะ
ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้นะครับที่ไปพบศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
หายตัวจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยมันก็มีกระแสข่าวลือออกมาแทบไม่เว้นวัน
หรือว่าตำรวจเตรียมจะแจ้งข้อหานะครับกับบุคคลในพื้นที่
อักษรย่อสอเสือ ต่อเต่าบ้างละนี่นะฮะ
วันนี้เราก็ตามให้หน่อยก็แล้วกันนะครับไปคุยกับนางสาวิตรีวงศรีชา
แม่ของน้องชมพู่นะครับ ที่บ้านพักนะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับก็เห็นว่าบ้านก็ยังต่อเติมอยู่นะฮะ
จุดห้องนงห้องน้ำเนี่ยติก็ไปคุยด้วยนะครับ
ถามว่าแม่เออกังวลใจไหมเห็นเขาลือว่าตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายเนี่ย
แม่บอกไม่กังวลใจจะกังวลใจทำไม
เพราะแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแม่ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองมาตลอด
แม่คือผู้เสียหายผู้สูญเสีย แล้วเวลาตำรวจจะมาขอข้อมูลอะไร
ก็ให้ความร่วมมือตลอดนะครับ
เราตรวจสอบกับตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครนะครับ
กระแสข่าวที่บอกว่าจะจับคนร้ายจะออกหมายจับคนร้าย
อักษรย่อสอเสือต่อเต่าตำรวจชุดคลี่คลายคดียืนยันกับเราว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับยังเดินหน้าในการสะสางคดีอยู่
พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะ
หรือว่ามือปราบหูดำนะครับท่านรองแต้มนะครับ
บอกกับเราว่าแม้จะผ่านร้อยวันไปแล้วแต่ตำรวจก็คงต้องทำหน้าที่ต่อ
เพราะคดีนี้ก็ถือว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ยังทิ้งคดีไม่ได้
แต่ก่อนอื่นก็คือตำรวจต้องไปสรุปให้ได้ก่อน ว่าสาเหตุการตายของเด็กเนี่ยมันคืออะไร
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเดินหน้าต่อไม่ได้ต้องสรุปให้ได้ก่อนว่า
สรุปแล้วน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเนี่ยมันเพราะอะไรถึงจะไปต่อได้ว่า
เออจะไปตามล่าคนร้ายแบบไหนอะไรยังไง ถึงจะครบร้อยวันหรือร้อยกว่าวันก็แล้วแต่ เมื่อยังจับกุมคนร้ายไม่ได้ ยังไม่รู้สาเหตุการตาย ตำรวจก็จะทิ้งคดีไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจริงๆแล้วยิ่งนานวันมันก็ยิ่งยากขึ้น พยานหลักฐานมันก็หายากขึ้น แต่ก็ไม่แน่
มีพยานหลักฐานที่เด่นชัดมันก็สามารถจะมาทำการสืบสวนขยายผลได้
ส่วนความเคลื่อนไหวของลุงพลนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว
ที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีพาครอบครัวของลุงพลไปทำบุญที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เมื่อตอนเที่ยงอะค่ะหมอปลาก็พาลุงพลและครอบครัวไปที่อุทยานราชพักษ์
เพื่อกราบศักระพระบรมราชานุสวรีย์สมเด็จพระบุรพกษัตริย์เจ็ดพระองค์แห่งสยาม
พอไปถึงเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ
แฟนคลับลุงพลเยอะมาก เขาก็ไปรอกันตั้งแต่เช้านี่ค่ะ ครับ
ก็ไปถ่ายร่งถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห
นี่มารอเจอเลย ไปรอตั้งแต่เช้าไปรอเจอลุงพล
ว่าลุงพลกับป้าแตนจะมาเนี่ยค่ะครับเห็นไหมคะ
คือหมอปลาบอกว่าการเดินทางมาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นการไหว้แก้เคล็ดอะไร
แค่อยากให้ลุงพลได้ไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความสบายใจ
ส่วนกระแสข่าวลือที่ว่าหมอปลานัดทนายความให้มาคุยปรึกษาเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะ
หมอปลาบอกว่าไม่จริงนะคะเพราะว่าถ้ามีหมายจับออกมาจริงเนี่ย
ก็เชื่อว่าลุงพลไม่ผิดแน่นอนคนจิตใจดีอย่างลุงพลไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แน่นอน
หมอปลาพูดถึงคนที่แสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลน่ะนะคะ
หมอปลาก็บอกว่าคือลุงพลเนี่ยเป็นคนซื่อนะไม่ได้ขอรับบริจาคจากใคร
สิ่งที่ได้มาทั้งหมดก็คนใจบุญอยากให้ทั้งนั้น
ก็จะคิดว่าจะพาไปหลายที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอให้เรื่องราวมันจบกว่านี้ก่อน
แล้วเราค่อยเริ่มว่ากันใหม่ลุงพล ครับ ลุงพลสบายใจไหมคะทริปนี้ ก็สบายใจครับได้มีโอกาสมากราบ กษัตริย์ทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดพระองค์
ครับซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากของสยามประเทศเราครับ ได้เล่นทะเลด้วยเนาะ คือและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากจะอธิบายตรงนี้ว่า
ที่ผมพาลุงพลกับครอบครัวลุงพลมาที่เพชรบุรีคราวนี้
มันไม่ได้มีนัยยะเกี่ยวกับเรื่องคดีเลยนะครับ
อันนี้เรามาแค่ให้ลุงพลเนี่ยมาไหว้สิ่งที่เป็นมงคลเท่านั้น

หมอปลาพาลุงพลมาต้องมาคุยเรื่อง

เขาไม่มีคุณงามความดีอะไรกับประเทศไทยหรอก

ที่โดนคนดูถูกคนรังแก่
แล้วคนที่เข้ามาช่วยเหลือลุงพลเหล่านั้นอะ
เขาไม่เคยเอาภาษีประชาชนมาช่วยเหลือลุงพลนะครับ
เขาเอาใจเขาเอาความเมตตา
เอาความรักมาช่วยเหลือครอบครัวลุงพล
ขอพรให้ครอบครัวมีความสุขครับ

มีความสุขด้วยยุวณสุขภาระเหมือนเดิมครับ
ทุกครั้งที่มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นประโยคเดิม

เพราะว่าสิ่งที่เราขอบางทีมันก็อาจจะเกินเลยไปบ้าง
เราก็ต้องขอในสิ่งที่เราอยากจะได้มากที่สุดครับ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะฝากนะครับ
สำหรับคนที่ คิดจะทำความดีครับ

จิตอาสามีอยู่ที่ใจครับทำได้เลยครับ ไม่ต้องรอ
พอพูดถึงเรื่องของการทำความดีลุงพลก็น้ำตาคลอบอกว่าก็รู้สึกซึ้งใจ

หมอปลาก็พาลุงพลกับครอบครัวครับขึ้นเครื่องที่กรุงเทพนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางกลับหมู่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะ
อืม ส่วนคดีก็ยังไม่คืบหน้านะฮะ